สมัยนี้ก็ใช้เป็นช่องทางในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ในวงการฟุตบอลนะครับก็เห็นด้วยกันบ่อยครั้ง
ล่าสุดนะครับจาเนหรือว่าปาเน่
ก็คือคุณเสน่ห์พวงมณีศักดิ์ซึ่งเป็นอดีต
นะครับนักเตะทีมชาติแล้วก็เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ทีมชาติในยุคของอาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวินคนนี้ครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครตามฟุตบอลไทยในยุคที่เพิ่งจะเริ่มบูมบูม
แล้วก็อยู่ใน ทีมงานของสโมสรการไฟฟ้าหรือว่าบุรีรำมา ล่าสุดเนี่ยป่วยนะครับ
เป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่ก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลบุรีรำสตาฟก็เดินทางไปนะครับ
ไปเยี่ยมกันหลายหลายคนนักเตะที่เคยคุ้นเคยก็เดินทางไปโพสต์นี้ที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ
จนต้องเป็นข่าวเนี่ยก็คือนักเตะคนนี้ครับรณชัยรังสิโยเนี่ยเคยเล่นการไฟฟ้าแล้วทันกับป๋าเน่เหมือนกัน
แล้วก็เยาวชนทีมชาติหลายคนก็คุ้นกับแกดีก็มีการลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
อยากให้คนในวงการฟุตบอลเนี่ยช่วยเหลือกันหน่อยอาจจะเป็นค่ารักษาพยาบาลเล็กๆน้อยๆนะครับ
ตามกำลังที่ช่วยกันได้เพื่อที่จะให้ให้ป๋าเน่เนี่ยได้มีโอกาสในการนำไปรักษาตัวต่อไป
ซึ่งโค้ชคนนี้นะครับ
เพราะว่าส่วนตัวแล้วไม่ใช่เป็นคนที่ดื่มเหล้าแล้วก็สูบบุหรี่นะครับ
อย่างที่คุณวรบัตรบอกไปว่าแกนนำคนแรกๆนะครับ
ก็คือรณชัยรังสิโยนะครับอดีตนักฟุตบอลของ
บุรีรัมพีเอนะครับแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับ
มีการโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กนะครับบอกว่า
ให้ คนในวงการฟุตบอลช่วยเหลือเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับ
ก็มีคนเข้ามาตอบนะครับคือนักเตะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ก็จะมีนักเตะที่เคยร่วมงานกับปาเน่เนี่ย
หนึ่งนั้นมีสุบัญญาปุริสายมาเป็นคนแรกเลย
สุบัญญาก็โอนเงินไปโอนไปที่บัญชีของของคุณเสน่ห์เลยนะครับ
ให้ไปสามพันตัวเลขอาจจะไม่สำคัญแต่เราบอกไว้หน่อย
แล้วก็เจชนะทิพย์มาเห็นต่อเอาให้ไปอีกห้าพัน
อุ้มธีรทรถือว่าน่าจะคุ้นเคยกับคุณเสน่ห์ดีนะครับ

แต่ว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ได้เอามาบอกว่าโอ้โหคนนี้ให้เยอะกว่า
ไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับแต่เป็นเรื่องของน้ำใจที่
นักเตะเห็นต่อกันปุ๊บเนี่ยก็ส่งต่อให้กับทางปาเน่เลยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยใครอยากจะช่วยเหลือครับก็สมทบทุนเข้าไปได้นะครับ
สำหรับอดีตสตาฟทีมชาติรายนี้อยากจะช่วยเหลือนะครับ
จ่าสิบเอกเสน่หพลมณีศักดิ์ครับชื่อบัญชีเลยนะครับ
ตามที่เห็นบนหน้าจอตอนนี้ ธนาคารทหารไทยสาขาบุรีรัมย์นะครับ
บัญชีออมทรัพย์เลขนะครับ สี่ สอง หก สอง หก หก ศูนย์ สาม เก้า สี่ ผมอ่านครั้งเดียวนะครับ

เดี๋ยวทีมงานค้างภาพไว้ให้อาจจะถ่ายรูปเก็บไว้
แล้วก็ค่อยไปโอนกันตอนสิ้นเดือนก็ได้

ให้คนในวงการลูกหนังได้ช่วยเหลือกัน

เพราะว่าหลายคนนี้ร่วมงานกับจาเนมานะครับ
เชื่อว่าทางสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็น่าจะมี action ออกมาหลังจากที่ข่าวนี้ถูกนำเสนอออกไปนะครับ